ลอดตลาด

วันนี้คุณแม่ชิสาทำหน้าที่แทนน้องใบตองจะพาทุกคนไปตลาดกันนะคะ

มาดูเรื่องของราคาหมูเนื้อแดงกันก่อนนะคะ
วันนี้ราคาหมูเนื้อแดงอยู่ที่

สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองนะคะ
มาทานผลไม้กันบ้างดีกว่าช่วงนี้ผลไม้ออกมาเยอะเลยนะคะ
ใครอยากทานฝรั่งกิมจูบ้างคะ
ขายเพียงแค่กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง
หรือถ้าใครชื่นชอบผลไม้เย็นอย่างแคนตาลูปเนี่ยนะคะ
ก็ขายอยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบบาท
มะละกอฮอนแลนด์นี่ของโปรดดิฉันเลย สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนชมพู่ทัพทิมจันทร์อยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ราคาสินค้ากันไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตรวจสอบกันอีกทีว่าราคาจะเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ